คุณผู้ชมครับไปที่ชนบุรีกันหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งเขาตกงานไม่มีงานทำเร่ร่อนไป
สุดท้ายไปขออยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเพื่อไปขอข้าวกิน
แต่ว่าแม่ชีเนี่ยเขากลัวแม่ชีก็เลยไปบอกพระให้ไปตักไปเตือน
สุดท้ายเกิดเรื่องราวชกต่อยกัน
ต่อยกับผู้ชายคนนี้เลือดตกยางออกทั้งคู่เลยครับ
ดูสภาพของพระสิครับ โอ้โหคิ้วแตกเลือดอาบขนาดนี้พระวันลบเอ็มประโคนอายุสามสิบปี โอ้โหเลือดอาบ
ใบหน้าศีรษะแตกเลือดอาบหน้าแบบนี้นะฮะกู้ภัยก็ต้องไปสิครับ
กู้ภัยไตรคุณธรรมชนบุรีเร่งประถมพยาบาล
นำตัวพระวันลบเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลครับแล้วก็ตรวจร่างกาย
แล้วก็ไปแจ้งความไว้นะฮะเป็นหลักฐานทีนี้ก็ถามว่าเอามันเป็นมาเป็น
ใครมาต่อยพระหลวงพี่หลวงพี่บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมาอยู่ใน
สำนักปฏิบัติธรรมเทพิทักษ์ผลเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ตำบลแสนศุกร์
ชนบุรีแหละตั้งแต่เมื่อวานนะแม่ชีและคนที่เขามาบวชชี
พรามเนี่ยเขากลัวกลัวอะไรก็ไม่รู้ใครมาจากไหนก็ไม่ทราบนะฮะ
แล้วก็กลัวโควิดด้วยนะแม่ชีก็ไปบอกพระหลวงพี่หลวงพี่ไปไป
ไปบอกเขาหน่อยให้เขาออกไปหน่อยกลัวโควิดอย่ามาอยู่ที่นี่ไม่รู้
จักกันนะฮะทีนี้หลวงพี่ก็ไปบอกแต่พอไปบอกปุ๊บเนี่ยผู้ก่อเหตุ
ที่เข้าไปอยู่เนี่ยไม่พอใจเอาก้อนหินโยนใส่หัวเลยหลวงพี่ก็อ้าวไปถามกันถาม
กลายเป็นอารมณ์ขึ้นทั้งสองฝ่ายก็ชกต่อยกันบาดเจ็บทั้งคู่เลย
ตามไปเจอนายสมศักดิ์
นายสมศักดิ์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเขาก็มีบาดแผลเหมือนกัน
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลให้เขาเหมือนกันนะฮะเจ็บทั้งสองฝ่าย
สมศักดิ์บอกว่าก็ผมไม่มีงานทำ

พออยากจะหาที่พึ่งผมก็เลยไปขอที่วัดเขาอยู่
ก็คือเป็นสำนักสงฆ์ไปขอข้าวกิน

ก่อนหน้านี้เคยทำงานลงเรือประมงหลังไม่มีงานทำ
ก็เลยลำบากไม่มีที่อยู่ที่กิน
ก่อนหน้าที่จะมาที่เนี่ยเคยไปอยู่ที่สำนักสงฆ์

แล้วก็มาเจอพระรูปนี้พูดจาไม่ดีใส่
ก็เลยโมโหโมโหของขึ้นทะเลาะกันต่อยกัน
สุดท้ายตำรวจก็ต้องสอบส่วนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง

ก็ว่าไปตามใครผิดก็ว่าไปตามผิด
เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการสมัครใจทะเลาะวิวาทนะครับ